แต่ว่าไม่รู้จะเรียกอาถรรพ์ได้หรือเปล่าคุณผู้ชม
เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงค่ะ
เวลาสาวแก้วเนี่ยไปเมืองไหนเมืองนั้น
มักจะมีเหตุภัยเสี่ยงตายตลอดเลย

แต่ว่าใครจะรู้นะคะว่าตอนขับรถเนี่ยต้องฝ่าพายุน่ากลัวสุดเลย
เดี๋ยวไปฟังแก้วเล่ากันหน่อยนะ ค่ะ อ่าไปฟังโทนี่เนาะ ค่ะ
แก้วนี้ขึ้นชื่อเลยนะไปที่ไหนพายุที่นั่นนะ
แต่ว่าภูมิประเทศเขามันไม่มีต้นไม้มาบังลม

นึกออกไหมครับแล้วพายุมาก็คือเต็มที่เลยแล้วแบบอืดอืดอืดเรายื้อกับมันอะยื้อยื้อยื้อเราคิดเลยแบบเอาไงดีว่าเอาไง
ดีวะเมื่อไหร่จะถึงวะเมื่อไหร่จะถึงวะ จนระบบมันพังอะมีเรื่องของเจอพายุ
ถ้าไม่เจอพายุก็คือเมืองนั้นซ่อม
สมมุติแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นขึ้นชื่อของเขา

นี้มาก่อนนะคะก็เป็นไปตามแบบว่าหลายคนก็คงเจอเหมือนกันไปพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบว่าปิดซ่อน